แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์อันดี
ในกลุ่มประเทศรุ่มแม่น้ำโขงด้วยค่ะ

เดชพิรัตนมงคลค่ะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดจำหน่ายบัตรของสนามโอลิมปิกสเตเดียมในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ
คึกคักสุดๆ จริงๆสำหรับเกมนัดพิเศษระหว่างออสตากัมพูชาเจอกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดห้าแชมป์ประวัติศาสตร์ของสโมสรจากประเทศไทยในฤดูกาลที่แล้วครับ
บรรยากาศในตอนนี้คึกคักครับแฟนบอลนั้นมากันเต็มสนามเลยทีเดียวรวมไปถึงบริเวณจำหน่ายบัตรอยู่ตรงนี้
ผมไปถามมาครับว่าบัตรเข้าชมเกมนี้มันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ซึ่งหากนับแล้วก็บัตรใบหนึ่งมีราคา หนึ่ง ดอลลาร์ กับอีกหนึ่งราคาคือ สอง ดอลลาร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยหากคิดเป็นเงินไทยก็บัตรราคาต่ำจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ส่วนราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยคือ สอง ดอลลาร์จะอยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าสิบ บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
ทันทีที่เปิดประตูสนามโอลิมปิกในกรุงพนมเปญแฟนบอลทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลเข้าสู่สนามราวกับน้ำป่าที่ไหลหลาก
ความคลั่งไคล้ฟุตบอลของที่นี่มีมากไม่แพ้ชาติใดในย่านอาเซียน
ยิ่งทีมระดับพระการแชมป์ซ็อกกราวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
กวาดหมดทุกแชมป์รวม ห้า รายการซีซั่นก่อนมาเยือนทั้งที
ผู้คนที่นี่ต่างก็ตั้งตารอคอยที่จะยนต์เพลงแข้งของยอดทีมจากไทย
ยิ่งหากย้อนไปดูในช่วงที่แข้งซอกกราวเดินทางมาถึงสนามบินในกรุงพนมเปญ
แฟนบอลหลายร้อยคนต่างมารอรับถึงหน้าสนามบิน
และบุคคลที่ได้รับความนิยมจากแฟนบอลมาขอถ่ายภาพและลายเซ็นมากที่สุด
ซึ่งแฟนบอลที่นี่เขาชื่นชอบบุรีรัมย์เพราะเป็นสโมสรใหญ่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดสโมสรหนึ่งในไทย
และที่สำคัญเป็นสโมสรบ้านใกล้เรือนเคียงทำให้มีวัฒนธรรมบางอย่างและภาษาที่ใกล้เคียงกัน
ขณะที่เสื้อและของที่ระลึกของทีมประสาทสายฟ้าที่วางขายอยู่หน้าสนามที่นำมาจำหน่ายกว่า หกพัน ตัว
ในราคาตัวละ ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐรวมประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาท
ถูกจับจองหมดเกลี้ยงเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกมจะเริ่ม
รวมถึงของที่ระลึกอื่นๆก็ขายดีและได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
สำหรับเกมในสนามก็สนุกตื่นเต้นอย่างที่แฟนบอลกว่า ห้าหมื่น ชีวิตคาดหวัง
เมื่อทีมออสตากัมพูชา วิ่งสู้ฟัดกัดฟันวิ่งสู้กับบุรีรัมย์ได้อย่างสูสี
จนสุดท้ายเมื่อครบ เก้าสิบ นาทีเสมอกันที่ สองต่อ สอง ต้องดวลจุดโทษตัดสินแชมป์
และเป็นออสตาร์กัมพูชาที่ได้เสียงเชียร์เจ้าถิ่น
ยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปได้
ทำเอาสนามโอลิมปิกสเตเดียมแทบไม่มีที่ยืน
แฟนบอลฉลองชัยกันอย่างยิ่งใหญ่
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเกมจะจบลงไปแล้ว
แต่เหล่าบรรดาแฟนบอลของกัมพูชานั้น
ยังคงปักหลักอยู่ที่สนามโอลิมปิกสเตดียมในกรุงพนมเป็น
แฟนเหล่านี้นะครับนับดูแล้ว
มากันในสนามแห่งนี้เรียกได้ว่าเต็มความจุของสนามเลยทีเดียวครับ
ประมาณ ห้าหมื่น ที่นั่งวันนี้เต็มไปหมดครับ
แล้วก็ถึงแม้เกมจะจบแล้วพวกเขาก็ยังอยู่เพื่อที่จะ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญครับ
ที่แสดงให้เห็นว่าวงการฟุตบอลในชาติอาเซียนของเรานั้น

ที่เป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาแฟนบอลในกัมพูชาครับ
ซึ่งก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีสำหรับการแข่งขันในศึกนี้
ก็คือศึกช้างบุรีรำเอเชียนทัวร์สองพันสิบหกครับ
ชนะเดชพิรัตนมงคลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประเทศกัมพูชาครับ